ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบจริง
เพราะไม่ว่าจะนอนเล่นนั่งเล่น
ต้องขอเข้ามามีส่วนร่วมตลอดตลอด
กำลังกายที่เกี่ยวกับการชูดมาเข้ามาเข้ามาชูดเข้ามาชูดหน่อยจืดจืด
เพราะว่าชุดเก่งเหลือเกิน เข้าเป้าทุกลูกจ้า เออ
คินจ๊ะอคินจ๋านั่นมันไม่ใช่แป้นโยนนะคะลูก
แม่จินตนาการของหนูนี่ต้องยกนิ้วให้เลย
แต่อาคินคะอนาคตหนูไปเป็นนักบาสได้เลยนะคะเนี่ย
หรือจะเป็นนักแม่นปืนดีเพราะยิงเข้าเป้าทุกดอกทุกเม็ดเลยค่ะ
ว่าแต่ออกกำลังกายเสร็จแม่เนยส่งไปแล้วหรือยังคะนั่นน่ะ
Pardon? เจาะแจ๊ริมจอ